ไปดูความสะเพราของผู้รับเหมาในการวางท่อระบายน้ำกันหน่อยฮะ
ขุดหลุมใหญ่โตโมโหลานทำไม่เสร็จ
เออไม่ติดป้ายด้วย ถูกต้อง คนตกสิท่า
คนเดินไปเขาก็ไม่เห็นตกลงไปลึกสามเมตร
ระบมบาดเจ็บทั้งตัวดูสิฮะ คุณ
นอนแอ้งแม้งอยู่แบบนี้แล้วใครจะไปเห็นล่ะ
สามเมตรนี่ขออนุญาตนะคะมันมีโอกาสถึงชีวิตได้เลยนะ
ขยับไม่ได้เลยขยับตัวไม่ได้เลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เทศบาลเมืองนครพนมครับ
จุดเกิดเหตุคือพื้นที่โครงการก่อสร้างวางระบบท่อระบายน้ำขนาดใหญ่
เพื่อระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงอะครับนี่คือบริเวณประตูทางออกสารกลางจังหวัดริมถนน
ราชธรรมเขาขุดเจาะหลุมเพื่อวางท่อลึกสามเมตรท่อใหญ่มาก
นะฮะจากการที่ไปถามคนเห็นเหตุการณ์เขาก็บอกว่า เอ่อ
ซึ่งคนเห็นเหตุการณ์เป็นเจ้าของร้านขายของชำ
ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุเขาบอกว่าเย็นของอ่า
เมื่อวานเนี่ยนะฮะเมื่อวันก่อน ทางด้านของนายมนูลอาสาวัง
คนนี้เขาเป็นคนขับรถสามล้อเครื่องรับจ้างก็ไปนั่งดื่มเบียร์กับเพื่อน
อยู่ที่ร้านนี่แหละซึ่งบริเวณด้านหน้าร้านเนี่ยด้านหน้าร้านเนี่ย
มีการขุดวางท่อระบายน้ำเป็นทางยาวหลายร้อยเมตร
แต่พอทั้งคู่เขาดื่มเสร็จปุ๊บเขาก็แยกย้ายกันไปกลับบ้าน
นายมนูลเดินไปเหยียบพื้นปูนบริเวณปากหลุมแล้วก็พลัดตกลงไปในหลุม
เพราะจุดนั้นมันไม่มีป้ายอะไรเลยเนี่ยครับหน้าร้านเห็นไหม
ถัดจากหน้าร้านเป็นหลุมเลยนะครับเขาก็เลยพัดตกลงไปจากนั้น
พยายามปีนแล้วปีนแล้วตกปีนแล้วตกซ้ำอยู่แบบนี้
จนเขาสลบไปเลยนะครับไปติดไปฟังเสียงหน่อยนะฮะ อ๋อพอดีหลังมันผิดแต่ก่อนมันมีอันนี้อยู่ครับมีแนวกั้นอยู่

ด้านของนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็สั่งการให้สำนักโยธาและผังเมืองเร่งหาทางป้องกันไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อนอีกนะครับ
ส่วนอาการเจ็บของคนเจ็บตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลมีแผลถลอกตามร่างกาย
ระบมทั้งตัวก็ต้องหยุดงานไม่สามารถทำงานได้ตอนนี้ก็ยังไม่มีหน่วยงานใดออกมาเยียวยาหรือว่ารับผิดชอบกับเหตุที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขานะครับ